เรื่องของช้างแต่ทีนี้พาคุณผู้ชมไปร้องเพลง
น้องแสนรักเป็นลูกช้างผสมเทียมตัวที่สองของประเทศไทยนะคะ
ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวค่ะ

สวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชนบุรีก็เลยเตรียมกิจกรรมพิเศษนะคะ
เนื่องในวันเกิดของน้องแสนรัก
น้องแสนรักนี่เป็นลูกช้างเอเชียเพศเมียตัวแรกจากการผสมพันธุ์
ขององค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย
และเป็นตัวที่สองของประเทศไทย

วันที่แปดตุลาคมที่จะถึงนี้
เขาจัดเตรียมงานไว้แล้วนะ
งานปาร์ตี้วันเกิดเนี่ย
มีเค้กมีผักมีผลไม้

เปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวและเด็กได้มาร่วมกินผักกับช้าง
เอ้ย เฮ้ยกินผักกับช้างเลยเหรอ

อวยพรให้กับน้องแสนรักก็พอแล้ว
มีโอกาสได้ถ่ายภาพกับน้องแสนรักด้วยนะคะ
สำหรับน้องแสนรักถือว่าเป็นการประสบความสำเร็จ
ในการผสมเทียมจากแม่ช้างชื่อว่าจิ๋ม
ได้ตกลูกช้างวันที่ แปด ตุลาคมปี สองพันห้า
ก็เลยทำให้ปัจจุบันนี้แสนรักห้าขวบ
เป็นลูกช้างที่เกิดจากการผสมเทียมเชือกที่สองของประเทศไทยนะคะ
คุณอนุพงศ์บอกว่าภายในงานจัดนิทัศกาลความเป็นมาของน้องแสนรัก
และ นิทัศกาลแสดงความสามารถของช้างตัวอื่นๆ
ใครที่จะไปกี่โมงงานเริ่มกี่โมง
เอาเค้กไปให้น้องได้ไหมเอาผลไม้ไปเสริมได้ไหม
เบอร์ขึ้นที่หน้าจอให้แล้วค่ะเบอร์ของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวค่ะ
ได้ครับใครมีลูกมีหลานนะครับพาไปเที่ยวได้นะครับ
เด็กๆ น่าจะชอบมากด้วยนะครับ ค่ะ